คุณผู้ชมไปบ้านจัดสรรหมู่บ้านหนึ่งนะคะ
ปกติในหมู่บ้านจัดสรรจะชอบมีลูกระนาดอยู่แล้วแหละ

เพราะดีที่น้องไม่ได้เป็นอะไรมากครับ

คนที่ขับรถรีบลงมาหาเด็ก

คำถามที่คนทุกคนได้ดูคลิปนี้คือ

รีบวิ่งลงมาดูเลยว่าเออเด็กเป็นอะไรหรือเปล่า

คือน้องคือมันไม่ถึงชีวิต

แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่วิ่งลงมาดูเด็กคือ

ผู้ปกครองบอกไม่โอเค
นี่มันวิธีการอะไรของคุณ

คนโพสต์คลิปเป็นน้าของเด็กที่ถูกรถชนนะคะ

คืนส่งท้ายปีเก่าเลยสามสิบเอ็ดธันวาคม

คนขับให้เงินหลานคือให้เงินเด็ก

แล้วก็ขึ้นรถขับออกไปเลย
ไม่ได้รอพ่อแม่เด็กมาด้วย
ไม่แสดงความรับผิดชอบอย่างอื่นด้วย

คือคุณจ่ายเงินให้ห้าร้อยแล้วมันยังไงอะ

นี่คุณอยากจะรับผิดชอบด้วยความจริงใจหรือเปล่า
ทางตรงคุณดูมาแต่ไกลเห็นเด็กอยู่สามคนตอนแรก

วิ่งมาทางตรงขนาดนี้

คุณต้องทำอะไรสักอย่างที่ไม่ได้มองถนนแน่นอน

เขาต้องบีบแตรไม่ก็ชะลอรถให้เด็กหลบรถก่อนหรือไม่ก็กระทืบเบรก
ไปแล้วอะ นี่ นี่คุณไม่ไม่เบรกเลยมา ตรงๆแล้วเห็นไหมว่ามากันสองคนต้องทำ อะไรสักอย่างอะ ใช่
แปลว่าสองคนไม่มีใครได้ดูเลยสิท่า

ที่คุณไปชนลูกเขากระเด็นตัวลอยขนาดนั้น